ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นนะจงเห็นใจพี่
พี่รอคนโตไม่โผล่สัก ที หรือว่า คน ดีของ พี่ไม่ขนมจีบ ซาลาเปาเพิ่มไหมคะ โอ้ โห สวัสดีครับทั้งสองท่านครับคุณราสวัสดีครับ

รักหนีที่เซเว่นเมื่อสักครู่นะครับ ของพี่รุ่งสุริยา
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปี สิบหก ปีที่แล้วโด่งดังมาก

เออ หน้าตาสดใสทั้งนั้นนะครับ
เพราะอารมณ์แบบนี้แหละครับความรักมีอะไรหลายอย่างมากมาย
ที่เซเว่นก็เกิดขึ้น อาจจะรักซ้อนก็เป็นได้
ไปได้ทั้งหมดนะครับ ซ่อนรักครับ อารมณ์แบบนี้ ซ่อนเงื่อนด้วยไหมคะ เออ
เพราะที่นี่คือสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วค่ะ
แม่นะครับความรักแบบนี้แหละครับเกิดที่เซเว่น
แต่รักต่อไปนี้นะครับเป็นรักระหว่างรบหรือว่ารักอะไรกันแน่
พักรบก่อนหรือเปล่านะครับ ไปดูความรักเกิดขึ้นท่ามกลางกลางอะไร
เชิญชมได้เลยครับ
อยู่ข้างในก็หนาวอยู่ข้างนอกก็ร้อน
อยู่ระหว่างกลางนี่แหละดีตรงกลางไม่ขัดแย้ง
แถมเวลาประตูปิดนวดเนื้อตัวเบา
ที่นอนแบบนี้ไม่มีอะไรสบายสบายนอนดูเศรษฐกิจรายวัน
เพราะเราเป็นน้องหมาร้านสะดวกซื้อ
เมียวเมียว
อย่า อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งได้ไหมกำลังโมโห อย่ามายุ่ง
Meow, meow.
เอ๊ะ ก็บอกว่าอย่ามายุ่ง เจ้านายเพิ่งด่ามา
แมว พี่ อย่านะ ใจเย็นๆ อย่าโกรธใครนะ ใจเย็นๆ
จะตามรอยทุกท่าเต้นทุกลีลาผมมั่นใจว่าผมเหมือนครับ
เมื่อคุณแม่เปิดวิดีโอเพลงนี้ให้ผมดู
ผมก็ออกท่าโชว์ลีลาทันทีเลยครับ
เครียดเครียดช่วงนี้สอบเครียด
ทำไมเพื่อนนิ่งเงียบกันจังเลย

เขียนแต่ละคนมีไอเดียไม่มีคนสนใจผมเลย
คิดไม่ออกงั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน
วิชาเวทมนต์ที่ร่ำเรียนมา ขอคาถานี้สอบผ่านแน่นอน
แม่คุณน้องเวลาเรียนไม่อ่านหนังสือ
ไม่รู้เรื่องรู้จริงก็เลยออกอาการมึนซะเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ ช่วงนี้เยาวชนก็สอบอยู่นะครับอย่าไปรบกวนเยาวชนนะครับนักเรียนเขาเพื่อจะเป็นคนดีในอนาคตนี่แหละครับเรื่องราวดีๆแบบ
นี้สีสัน แม่เสียงเด็กมาแล้วครับผมไม่เข้าไปหาในโรงเรียนนะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับ